ไปดูที่เรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนคุณผู้ชมพาลงไปที่ใต้ครับที่กระบี่มีเหตุไฟไหม้
รถจักรยานยนต์พ่วงข้างก็วอดทั้งคันนะครับซึ่งคาดว่าเกิดจากน้ำมันรั่วทำให้เกิดเป็นสะเก็ดไฟขึ้นมาคุณผู้ชมนะครับ
เหตุระทึกนั้นเกิดขึ้นบนถนนเพชรเกษมใกล้กับตลาดสดเทศบาลตำบลอ่าวลึกใต้

เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เวลาประมาณห้านาทีนะฮะฉีดน้ำดับเพลิง
ระงับเพลิงก็ใช้เวลาสักประมาณห้านาทีครับเพลิงก็สงบ

สอบถามทราบว่าเจ้าของรถเนี่ยเป็นชาย

เรื่องของสาเหตุที่รถเขาเกิดเพลิงไหม้
ก็เลยมอบสร้างรถคืนไป

ของนายประเทืองขนานทองอายุสี่สิบสี่ปีเจ้าของรถเจ้าของอู่ซ่อมรถเนี่ย
สามารถบันทึกภาพขณะที่เกิดเหตุเอาไว้ได้ นายประเทืองบอกว่าช่วงขณะที่
เกิดเหตุเนี่ยเขานั่งกินบะหมี่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุสั่งบะหมี่ไปกินยังไม่ทัน
ได้กินเลยมีเสียงชาวบ้านตะโกนไฟไหม้ไฟไหม้รถแบบนี้ก็รีบวิ่งไปดูแล้วก็
ถ่ายเอามือถือขึ้นมาบันทึกภาพเหตุการณ์นะฮะเป็นคลิปวิดีโอนะครับส่วนสาเหตุก็
ต้องสอบถามเจ้าของรถก็ทราบมาว่ามันมีน้ำมันรั่วนะฮะน้ำมันรั่วก็เลยทำให้พอรถ
แบบนี้นะครับส่วนที่ปฐุมธานีครับไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะ
มีการเกิดเหตุเพลิงไหม้สายเคเบิลเกือบทั้งซอยเลยครับที่บริเวณซอยครองหลวง ยี่สิบเจ็ด
หรือว่าซอยขุนพระอยู่ที่ตำบลครองหนึ่งอำเภอครองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ดับเพลิงก็เอาเครื่องฉีดน้ำเข้าไปฉีดนะฮะก็สักประมาณยี่สิบนาทีก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าขณะที่กำลังเดินอยู่ในตลาด
ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นมาออกจากข้างซอย
จากนั้นก็มีเปลวไฟเปลวเพลิงเนี่ย
วิ่งตามสายไฟสายเคเบิ้ลไป
ลุกไหม้เป็นบริเวณกว้างเกือบทั้งซอยเลยครับ
ประชาชนก็วิ่งหนีตายกันใหญ่เลย

สาเหตุตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่นะครับ